กรณีของดิฉันค่ะเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อ
สำหรับการตั้งคำถามต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
โรงพักโพนสวรรค์ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ว่าลักษณะการเข้าไประงับเหตุแบบนี้ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

คือเหตุการณ์เนี่ยพี่สาวโทรไปบอกให้ตำรวจมาระงับเหตุหน่อย
เพราะว่าน้องชายเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือมีดลักษณะคือไล่ฟัน
กลัวว่าเดี๋ยวใครจะได้รับอันตรายทีนี้พอตำรวจมาประเด็นอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
มันมีสองขยักนะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ขยักแรกไม่มีใครตั้งคำถามหรอกเข้าไประงับเหตุยุทธวิธีเราเข้าใจได้
แต่ขยักที่สองตอนที่ชายคลั่งคนนี้เริ่มอาการอ่อนล้าเริ่มหมดฤทธิ์แล้ว
แล้วตำรวจก็เอามีดจากเขามาได้แล้วเนี่ยทำไมถึงเดินเข้าไปมือซ้ายถือมีดมือขวาถือปืน
ลักษณะคือเหมือนไปยิงเจาะยิงระยะเผาขนจนกระทั่งชายคลั่งตาย
คำถามมากมายสารพัดสารเพนะคะคือก่อนหน้านี้สังคมตั้งคำถาม
นี่ไงจังหวะนี้ค่ะเราก็เลยเดินทางไปในพื้นที่เลยนะคะ
ไปคุยกับตำรวจท่านนี้หมวดวิจิตรหรือร้อยตำรวจโทวิจิตรบางปลาค่ะ
ตอนนี้ท่านยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์นะคะ
เอาล่ะก็พูดคุยทั้งบาดเจ็บแบบนี้แหละค่ะเปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐทีวี
รู้สึกน้อยใจเขาบอกว่าเขารู้สึกน้อยใจที่ถูกสังคมตัดสินจากคลิปที่เห็นเพียงด้านเดียว
ครับเพราะหมวดวิจิตรบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
จริงแล้วปืนมันลั่นนะปืนมันลั่นใส่ชายคลั่งก็คือนายลำเภยจำปาจนกระทั่งเสียชีวิต
ตัวเขาเองเนี่ย มีใครที่แสดงความเห็นใจบ้างไหม
เพราะเขาเองก็ถูกนายลำเภยเอามีดฟันที่หัวเอามีดฟันที่ลำตัว
แล้ววันนั้นที่เข้าไประงับเหตุหมวดวิจิตรบอกว่าไม่มีเสื้อเกราะด้วยนะ
และถ้าเกิดว่าวันนั้นผมตายขึ้นมา เหตุการณ์มันจะกลับกันไหม นะฮะ
นี่คือการตั้งคำถามจากหมวดวิจิตรแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ
ว่าไม่อยากให้สังคมตีตราว่าเขาเนี่ยเป็นคนผิดตอนนี้เขารู้สึกน้อยใจฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ตอนที่มันแทงผมล้มลงเอามีดแทงแล้วเขาเอามีดมือกำมีดมันออกนะถ้าผมไม่ใส่เสื้อกรอกผมตาย อ้าวแต่ว่าภาพเมื่อสักครู่

ก็ใส่อยู่ใช่ไหมแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อกรอก
ตามภาพที่เห็นคือไอ้เสื้อกั๊กสีดำน่ะมันคือเสื้อกรอกของตำรวจใช่ไหม
ใช่นะคะเอาล่ะคือเราก็ถามต่อนะคะ
หมวดวิจิตรอาวุธปืนที่เอาไปยิงเนี่ยคือตอนระงับเหตุขยักแรกเนี่ย
วิจิตรอ้างว่าตัดสินใจยิงออกไปนัดแรก
นัดแรกเพื่ออะไรวัตถุประสงค์เพื่อขู่
ให้ชายคลั่งนายลำเภยเนี่ยกลัวนะคะ
ยิงนัดที่สองออกไปเพราะอะไรหมวดวิจิตร
วิจิตรบอกว่าหลังจากที่ถูกนายลำเภยเนี่ย
หน่ำฟันเข้าที่ศีรษะจนกระทั่งกระโหลกมันเปิดนะคะ
นัดที่สองยิงออกไปก็เป็นการป้องปรามป้องกันตัว
ตอนนั้นเนี่ยเลือดไหลเข้าตาแทบจะมองอะไรไม่เห็น
เลยไม่สามารถเก็บปืนเข้าซองได้อันนี้นัดสองนะคะ
คำอธิบายนัดหนึ่งนัดสองมานัดสามและนัดสี่คุณผู้ชม
นัดหนึ่งนัดสองเนี่ยหลายคนบอกว่าเข้าใจได้
แต่ไอ้นัดสามกับนัดสี่เนี่ยเข้าใจไม่ได้ไม่เข้าใจจริง
ทีนี้คุณเห็นนะคะมือซ้ายถือมีดมีดของชายคลั่งนั่นแหละ
มือขวาถือปืนเดินกลับเข้าไปใหม่แล้วไปถีบ
นายลำเภยชายคลั่ง ประเด็นอยู่ที่หมวดวิจิตรคุณเข้าไป
ขยักที่สองรอบที่สองคุณจ่อยิงเขาไหม จ่อยิงไหม เออ
วดวิจิตอ้างบอกว่าที่หยิบมีดเพราะกลัวนายลำเภยเนี่ยจะคว้ามีดไล่ฟัน
ส่วน ที่บอกว่าจ่อยิงหรือเปล่าคำถามคำนี้ คำถามประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ
วดวิจิตรบอกว่าที่เข้าไปเนี่ยนะคะ คุณเห็นไหมอีกรอบหนึ่งอะ
ถูกนายลำเภยเนี่ยจับจับขาจนกระทั่งหมวดวิจิตรเสียหลักล้มก็เลยทำให้ปืนลั่น
นี่คือชุดคำอธิบายรอบสองที่เข้าไปนะคะยืนยันว่าไม่มีเจตนาฆ่าหรือยิงในระยะเผาขน
ตามที่มีการตั้งข้อสังเกต ทีนี้เราไปถามผู้บังคับบัญชาของหมวดวิจิตรนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกวีศักดิ์สุขบางเป็นผู้กำกับโรงพักโพนสวรรค์บอกว่าตอนนี้เนี่ย
ข้อเท็จจริงว่าปืนลั่นปืนไม่ลั่นตั้งใจฆ่ายิงระยะเผาขนหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดว่าไปพบว่าพฤติกรรมจริงๆแล้วเนี่ย
คือตั้งใจยิงระยะเผาขนแปลว่าแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเจตนาฆ่าใช่ไหม ใช่ไหม ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้กำกับโรงพักพลสวรรค์บอกว่า
เบื้องต้นมีการตั้งข้อกล่าวหากับหมวดวิจิตรไว้แล้วนะคะเรื่องของการประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่หลังจากนี้จะเพิ่มเรื่องของข้อกล่าวหาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแต่จนถึงตอนนี้หมวดวิจิตรยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ไปดูครอบครัวของผู้ตายหน่อยค่ะ
ครอบครัวของผู้ตายเนี่ยคือตำรวจเองก็พยายามที่จะแสดงความเสียใจแล้ว
แสดงความรับผิดชอบนะคะเดินไปเดินทางไปที่ครอบครัวของนายลำเภย
โดยมีพี่สาวของนายลำเภยกำนันแล้วก็ลูกชายของนายลำเภยผู้เสียชีวิตเนี่ย
ร่วมพูดคุยด้วยค่ะโดยเฉพาะน้องต้นลูกชายของผู้ตายอายุสิบห้าปีเองอะ
คือน้องต้นเนี่ยอยู่กับนายลำเภยผู้เสียชีวิตเนี่ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่สองขวบ
เพราะว่าเขาแยกทางกับภรรยาและที่ผ่านมาพ่อเป็นคนส่งเสียมาตลอดนะคะ ครับ
เป็นลูกชายคนเดียวด้วยเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังไปรับป้ากลับบ้าน
แล้วก็มีเพื่อนโทรศัพท์บอกว่าพ่อถูกยิง
ตนเองก็เลยขี่รถกลับมามาที่บ้าน มาพบว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ก็คิดว่าโดนขาแกคงไม่เป็นไรมั้งคิดว่ามาดูพ่อยังไม่เป็นอะไรครับ
ทีนี้พี่ของพ่อผมเปิดให้ดูบอกว่าดูหน้าพ่อครั้งสุดท้ายนะ ผมก็ร้องครับ
สิ่งที่กังวลหลังจากนี้นะคะก็คืออนาคตของน้องต้น
เด็กชายวัยสิบห้าปีเป็นลูกชายคนเดียวแล้วตอนนี้น้องก็ต้องอยู่คนเดียว
แล้วนะคะอนาคตน้องจะเป็นยังไงผู้กำกับโรงพักพลสวรรค์บอกว่า
ก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของเงินเยียวยานะคะ
รับปากแล้วก็อย่าลืมดูแลเขาด้วยนะตอนนี้เขาไร้เสาหลักไร้ที่พึ่งไปแล้วอะ
ก็ยังไม่ทราบว่าตำรวจนายนั้นเห็นคลิปเหตุการณ์หรือยังที่มีคนถ่ายเอาไว้
เพราะบางอย่างมันก็ขัดกับคำให้การของท่านเองนะฮะเดี๋ยวต้องรอไปตามกระบวนการแล้วกัน